นายรัฐมนตรีแสดงความกังวลว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อาจจะต้องล่าช้าออกไปนะครับ แล้วก็เป็นผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
หลังปรากฏภาพสอสอรัฐบาลเสียบบัตรลงมติแทนกัน
ขณะที่สสพลังประชารัฐได้ออกมาชี้แจงนะครับ
บอกว่าไม่ได้เสียบบัตรลงคะแนนแทนกัน
แต่เป็นการช่วยกันลงคะแนนเท่านั้น

แต่ผมยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของพรรคพลังประชารัฐที่ออกไปในคลิปเนี่ย

เนื่องจากเครื่องลงคะแนนไม่พร้อมนะครับ
มีจำนวนไม่เพียงพอเราจึงต้องช่วยกัน
นายชัยวุฒนาคมานุสรสสแบบบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐ
ในฐานะเลขานุการวิบรัฐบาล
นำนางสาวพรีมภูลเจริญสสสมุทรปราการพักเดียวกัน
ที่ปรากฏอยู่ในคลิปกำลังเสียบบัตรลงมติร่างงบประมาณ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามาชี้แจงถึงการกระทำในวันนั้น
โดยอ้างว่าช่วยเพื่อนสอสอลงคะแนนเท่านั้น
เนื่องจากจำนวนเครื่องนับคะแนนมีไม่เพียงพอกับปริมาณสอสอ
ในสิ่งที่พิมกดแทนให้เขาเนี่ยคือ
ไม่ได้กดตามเจตนารมณ์ของตัวเอง
กดตามเจตนารมณ์ของเจ้าของบัตร

แล้วถ้าไปดูจาก ผลการที่เราลงคะแนนกันเนี่ย
มันก็จะตรงกับที่เจ้าตัวเขา ตั้งใจที่จะลงคะแนน
เช่นเดียวกับประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลังประชารัฐ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีย้ำว่า
ในช่วงนั้นสสพักพลังประชารัฐอยู่ด้วยกันสี่คน
แต่ช่องเสียบัตรลงคะแนนไม่พอ
จึงต้องส่งบัตรเพื่อให้เพื่อนสอสอช่วยเสียบบัตรให้
มั่นใจสอสอของพักไม่ได้ทำผิด
แต่เป็นเรื่องของสภาพผู้แทนราษฎร
ที่จะต้องไปแก้ไขปัญหากันเอง
ขณะที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าได้ติดตามเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอด
รับเป็นห่วงเรื่องงบลงทุนหลายแสนล้าน
ทำให้การอนุมัติต้องล่าช้าออกไป
แต่ยืนยันจะไม่มีการออกพระราชกำหนดเงินกู้เด็ดขาด

ส่วนเรื่องที่ตั้งข้อสังเกตว่าการที่นายนิพิษอินทรสมบัติ

นำหลักฐานสองสสพรรคภูมิใจไทย
ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมสภามาแฉ
เป็นเพราะประชาธิปัตย์ต้องการแก้แค้นพักภูมิใจไทย
ที่เคยมีปัญหาคาใจในเรื่องแบนสารพิษ

นายกรัฐมนตรีให้ไปถามนายนิพิษเอาเอง

ใครจะฝากบัตรลงคะแนนแทนกัน
ถือเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง
ปกติก็นานอยู่พอควรนะเรื่องเหล่านี้นะบางทีก็เป็นเดือนๆนะนะมันก็ช้าไปอีก นี่งบประมาณมันก็มีปัญหาคราวนี้งบประมาณสมมติว่า มันช้าไปสามเดือนแล้วมันจะใช้ทันหรือเปล่าเวลาที่เหลืออยู่อะไตรมาสนี่เข้าไปไตรมาสสองแล้วมั้ง ด้านหนึ่งเขามองกันว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับ แล้วไม่รู้ว่าจะพรรคไหนพรรคไหนผมก็

มาถามผมผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตรงนู้น
ก็ถ้ามันก็ไม่ควรจะกระทำนั่นแหละ

ถ้ารู้ว่ามันผิดกฎิกาของสภาแล้วก็
ขณะที่ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่า
สภาต้องตรวจสอบทุกกรณี

เพราะโดยทั่วไปสอสอจะไม่ยุ่งกับบัตรของคนอื่น
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นบทเรียน

ส่วนคำร้องของพักร่วมรัฐบาล
และพักร่วมฝ่ายค้านที่ทำถึงสารรัฐธรรมนูล

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน